ความคืบหน้าล่าสุดในการค้นหารวมทั้งบรรยากาศอื่นนะคะ
จากคุณทัศนัยโค้ทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ
ผมยังคงปักหลักรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามตลอดเวลานะครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมนี้เป็นทางเข้าไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่ามีการกั้นรั้ว
มีการเอาริบบิ้นสีเหลืองมากั้นเอาไว้เป็นเขตห่วงห้าม
ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเป็นอันขาดครับ
เป็นพื้นที่เฉพาะของบุคคลที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นนะครับ
ซึ่งจุดนี้ก็นักข่าวรวมทั้งผมเองผู้สื่อข่าวทุกสำนัก
สามารถยืนแล้วก็ถ่ายภาพได้เพียงจุดนี้เท่านั้นนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งให้คุณผู้ชมดูภาพด้านนี้ครับ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นจุดในเต็นต์ด้านบนนะครับ

ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นภาพตอนนี้เป็นจุดที่มีการบรรจุถังออกซิเจนครับ
แล้วก็จะมีการลำเลียงเข้าไปที่บริเวณด้านในของถ้ำ
ให้กับหน่วยซิลที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในถ้ำหลวงแห่งนี้
ยังคงทำงานกันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้มีการหยุดพักเลย

แต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายครับ
แถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากันบ้าง
ถึงเรื่องของการสูบน้ำจากถ้ำแห่งนี้ว่าเป็นที่น่าพอใจมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาครับ

นายนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ

สรุปสถานการณ์ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
บอกว่าการสูบน้ำนั้นเป็นที่น่าพอใจ
และวันนี้นั้นเป็นการสูบน้ำได้มากกว่าทุกวันที่ผ่านมา
ผลนั้นค่อนข้างจะเป็นสัญญาณที่บวกมากทีเดียวครับ
รวมทั้งการทำงานของหน่วยซิลเองก็ยังคงมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้ยังคงอยู่ที่บริเวณโถงสามของถ้ำแห่งนี้
แล้วก็พยายามที่จะทำทางต่อไปสามารถเดินต่อได้อีกประมาณสองร้อยเมตร
แต่ว่าการทำงานนั้นยังคงไปไม่ถึงที่พัทยาบี
หรือว่าจุดที่คาดว่าจะพบทั้งสิบสามคนนั้นรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะครับ
พร้อมทั้งท่านก็มีการออกมาประกาศหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะ
ทั้งเรื่องของโดรนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีสื่อหลายสำนัก
มีหลายหน่วยงานที่เอาโดรนเข้ามาบินในพื้นที่เหนือถ้ำหลวงแห่งนี้
ก็มีการประกาศนะครับว่าให้ทุกคนทุกสื่อที่จะมีการนำโดรนมาบินนั้น
ต้องไปลงทะเบียนโดรนกับสื่อสื่อมวลชนนะครับ
กับศูนย์สื่อมวลชนที่กองอำนวยการของถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้มีหลายคนนำโดรนมาบินครับแล้วก็เป็นอุปสรรคของการบินของอากาศยานที่ใช้ลำเลียงอุปกรณ์ช่วย
อุปกรณ์ช่วยเหลือของกองทัพนั่นเองนะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่าบินอย่างไม่ถูกต้องไม่ถูกระเบียบนั้นก็จะไปส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านว่าหุบเขาแห่งนี้อยู่ติดกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับ
รวมทั้งมีการแจ้งข่าวว่าขอให้ประชาชนนั้นอย่าไปหลงเชื่อกลุ่มบุคคลเพจ
เว็บไซต์ที่มีการเปิดรับบริจาคเงินสำหรับภารกิจ
ในการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนที่สูญหายในถ้ำหลวงแห่งนี้
เนื่องจากว่าล่าสุดนั้นไปตรวจสอบพบนะครับว่ามีคนไปเปิดเพจเปิดเว็บไซต์
รับบริจาคเลี่ยลายเงินจากประชาชนนะครับซึ่งล่าสุดนั้น
ตำรวจสามารถตรวจจับแล้วก็จับกลุ่มดำเนินคดีได้แล้วหนึ่งรายครับ
จึงขอฝากเตือนว่าไม่ควรทำนะครับและประชาชนถ้าเกิดว่าพบเจอนั้น
อย่าไปสนับสนุนแล้วก็ให้แจ้งมาทางจังหวัดได้ทันทีครับ
รวมทั้งจากกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าการหายตัวไปของทั้งสิบสามคนนั้น
เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดน
ว่าเป็นพื้นที่สีแดงท่านผู้ว่าวันนี้ครับออกมาแถลงข่าวยืนยันว่า
การหายตัวไปของทั้งสิบสามคนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติด
แต่ว่าเป็นเหตุพลัดหลงเท่านั้นนะครับ
รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดก่อนหน้านี้สามารถถูกจับกลุ่มไปได้แล้ว
และถ้ำแห่งนี้ไม่ใช่พื้นที่ในการลำเลียงหรือว่าซุกซ่อนยาเสพติดตามที่เป็นข่าว
ขอชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วยครับ

หมอล็อตหรือว่านายแพทย์พัทรพลนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ

บอกว่าเรื่องของฝนตกเนี่ย
หลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องของฝนตก
อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของบุคคลที่อยู่รอบถ้ำ

ทำให้คนที่ติดอยู่ในถ้ำนั้นมีน้ำสะอาดดื่ม

ทำให้ทุกคนนั้นสามารถประทังชีวิต

นี่เป็นข้อมูลที่ผมได้จากหมอล็อตนะครับ
ซึ่งหมอรัฐเองก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้

แล้วเชื่อว่าทั้งสิบสามคนนั้นจะใช้สัญชาติยานของตนเอง

ตัดสินใจหนีน้ำไม่มุดน้ำออกมา

แล้วก็ต้องใช้เวลาในการค้นหาพอสมควร
เพราะว่าหมอล็อตเองนั้นเป็นหนึ่งบุคคลที่เคยเป็น

และเชื่อว่าทุกคนทั้งสิบสามคนในถ้ำนั้น
จะรอดและปลอดภัยดีครับ

ในพื้นที่นั้นยังคงมีการลำเลียงอุปกรณ์ต่างนะครับ

เพราะว่าต้องมีการทำงานแข่งกับเวลา

เพื่อให้กับทุกคนที่ทำงาน
นั้นสามารถทำงานได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ

ทีมงานสื่อมวลชนรวมทั้งบุคคลที่เข้ามาทำงานนั้น

รถจักรยานยนต์หรือว่ากลุ่มจิตอาสาที่ขับรถ

ทำให้ทุกคนนั้นเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ

ผู้ว่าได้แถลงไปในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา
ผู้ว่าบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สดใสมาก

พอได้ฟังคำแถลงแบบนี้มีกำลังใจ

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ในช่วงจบของการรายงานสด